คุณผู้ชมข่าวนี้ต้องดูเลยนะคะคือฝากไว้สำหรับวัยรุ่นหรือใครก็ตามที่อาจจะชื่นชอบในเรื่องของปืน
มีเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปีคนนึงนะคะน้องก็อยากจะยิงฉลองขึ้นท้องฟ้าฉลองปีใหม่อะแหละยิงปืนอะนะ
ปรากฏมันพลาดนะคุณผู้ชมน้องตายคาที่นะคะ
คือโครงปืนมันระเบิดลูกกระสุนไม่ได้เข้าน้องหรอก
โอ้โหแสดงว่ามันระเบิดแรงมาก

แม่กับยายเห็นสภาพศพลูกแล้ว
โอ้โห ล้มทั้งยืนค่ะ
น้องชื่อว่าเด็กชายรัฐศาสตร์อายุแค่สิบสี่เองนะคะ
สภาพน้องคือนอนหงายเสียชีวิต

ที่ศีรษะมีลำกล้องปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ยาวห้าสิบเซนคือครึ่งเมตรอะค่ะ

ส่วนมือขวามีด้ามปืนสั้นแบบทำเองตกอยู่นะคะ
ตรวจสอบที่มือก็พบคราบเขม่าวดินปืนที่ฝ่ามือด้วย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยและแพทย์เวรเข้าตรวจสอบศพ
น้องนอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านนะคะในหมู่บ้านศรีสง่าในจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
น้องเนี่ยจริงน้องอยู่กับคุณยายสองคน
พ่อกับแม่เพิ่งจะเดินทางมาหาช่วงปีใหม่นี้เอง

น้องไปเลยค่ะเสียชีวิตเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งห้าสิบเอ็ดนาทีก็คือกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานบอกว่าน้องน่าจะเสียชีวิตทันที
เพราะว่าไม่ได้มีอาการดิ้นรนหรือกระเสือกกระสนอะไรเลย
ทีนี้ตอนเกิดเหตุน้องอยู่กับเพื่อนค่ะ
มีนายธนพลกับนางสาวสิริการนะคะ
เพื่อนสองคนเล่าบอกว่าตอนห้าทุ่มสี่สิบนาทีน้องชวนมาสังสรรค์เขาดาวกันที่บ้านก็มากัน
และทีนี้มีคนจุดประทัดรัฐศาสตร์ก็บอกว่า เอ้ยมีปืนแก๊ปอยู่เดี๋ยวจะไปเอาปืนแก๊ปออกมายิงขู่คนจุดประทัดบ้าง
น้องว่าอย่างนี้แล้วเพื่อนก็นั่งนั่งเล่นกันอยู่ในบ้านค่ะฟังเพลงกันไปอะไรกันมา
สักพักได้ยินเสียงดังปั้ง วิ่งไปดูอ้อ รัฐศาสตร์นอนหงายลำกล้องปืนปักคาหัวแล้วอะค่ะ
ทุกคนก็ตกใจมากคือเจ้าหน้าที่สันนิษฐานแบบนี้คือน้องคงเอาปืนมาลองจะยิงขึ้นฟ้าแหละ
จังหวะตั้งท่าคือคงจะลองยิงเหนือหัวค่ะเป็นแนวเฉียงขึ้นไปแต่ทีเนี้ย
ไอ้ตัวลำกล้องโครงปืนมันเกิดระเบิดแรงอัดดินปืนก็เลยทำให้ลำกล้องที่มันเฉียงจะขึ้นฟ้าไปอะ ครับ
มันดีดกลับเข้ามาที่ศีรษะน้องแล้วก็ปักเข้าไปเลย
ส่วนไอ้ตัวด้ามปืนก็ตกอยู่ที่พื้นนะคะแต่ญาติญาติไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ
ญาติบอกว่ามันน่าสงสัยอะน้องอาจจะเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้คือปืนไทยประดิษฐ์ที่บอกนี่นะคะอันนี้ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้
คือหน้าตาคล้ายปืนทำยังไงให้มันยิงได้เรียกปืนไทยประดิษฐ์ครับ
ใช่ค่ะคือเอาอะไรก็ได้มาประกอบให้มันเป็นเหมือนปืนแล้วยิงออกอะนะคะ
ครอบครัวบอกว่าตอนเกิดเหตุมีเพื่อนอยู่
ก็เลยยังไม่ปักใจเชื่อว่าจะเป็นอุบัติเหตุอาจจะมีอะไรที่มันลึกลับกว่านี้หรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องส่งมอบศพไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านค่ะครอบครัวก็ยังจับกลุ่มพูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณแม่ของน้องค่ะระหว่างที่รอไปรับศพลูกชายที่ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์
แม่บอกว่าแม่ไม่เชื่อ ว่าลูกแม่จะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิต
แต่ตำรวจบอกว่าตำรวจก็สอบปากคำเพื่อนทั้งสองที่อยู่กับน้องตอนเกิดเหตุแล้ว
ก็ยังไม่พบพิรุธอะไรนะตำรวจว่าแบบนี้นะคะ
ส่วนคุณยายของน้องค่ะปกติแล้วอยู่ด้วยกันตลอด
คุณยายเนี่ยตอนเกิดเหตุคุณยายไปอุดรธานี
จังหวะกลับมาถึงบ้านคือสภาพเห็นหลานชายนอนตายอยู่หน้าบ้านแล้ว
มีรอยลำกล้องปืนที่ใช้ยิงหนูเสียบอยู่กลางศีรษะนอนตายที่พื้น
ยายบอกว่ายายรับไม่ได้ยายทำใจไม่ได้
ยายยอมรับนะว่าหลานยายก็อาจจะไม่ได้เป็นเด็กดีเด่นอะไร
ก็มีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดบ้างเกเรบ้าง
เคยถูกจับค้ายาบ้าค้ายาไอซ์คดียังอยู่ในการดำเนินคดีชั้นศาลรอการตัดสิน
แต่ก็อย่างน้อยเขาทำผิดก็ให้เขาชดใช้กรรมไม่คิดว่าเขาจะต้องมาคิดอายุสั้นแบบนี้นะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ครอบครัวก็บอกว่าเดี๋ยวจะรอผลการชนะสูตรออกมาก่อน
ค่อยนำร่างน้องไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
ดูไว้เลยนะวัยรุ่นทำปืนนะ